คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีในสังคมกันบ้างนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีผู้โดยสารแท็กซี่คันหนึ่ง
เขาก็มีการโพสต์เรื่องราวบอกว่าขึ้นแท็กซี่
แล้วไปเจอลุงขับแท็กซี่เนี่ยมีสายออกซิเจนระโยงระยางเลยนะครับ
แล้วก็ลุงคนขับก็ยังหันมาบอกผู้โดยสารบอกว่า
หนูช่วยดูให้หน่อยถังออกซิเจนมันมีฟองอากาศปุดไหมนะครับ
เพราะลุงต้องใช้ออกซิเจนในการช่วยหายใจ
แล้วก็ทีนี้ครับตัวผู้โดยสารก็ถามคุณลุง
คุณลุงเป็นอะไรบ้างสุขภาพคุณลุงเป็นยังไง
โอ้โหพอคุณลุงพูดถึงเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแหละ
ผู้โดยสารบอกว่าโอ้โหน้ำตาคลอเลยเพราะคุณลุงเป็นหลายอย่างเลยนะฮะ
ต้องฟอกไตแล้วก็ต้องฟอกไตบนรถเนี่ย
ส่วนออกซิเจนก็ต้องมีสายออกซิเจนคอยช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
ฟอกไตทุกสี่ชั่วโมงเลยนะแล้วลุงก็ขับรถได้ไม่เร็วมาก

คือคุณลุงมีอาการทางสุขภาพหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตาพร่ามัวตาเป็นต้อมองไม่เห็น
พอถามไปถามมาคุณลุงเป็นทั้งไตด้วยเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นน้ำท่วมปอดด้วย
ขาบวมผิดรูปตัดนิ้วเท้าบางส่วนเพราะอะไรแผลติดเชื้อจากเบาหวานนะครับ
ลุงเนี่ยพยายามที่จะหางานทำก็ต้องขับแท็กซี่มาโดยตลอดแบบนี้แหละหนูเอ้ย
เรื่องนี้ถูกโพสต์ออกมาในโลกโซเชียลของคนโพสต์ที่ชื่อว่าน้องหญิง
หลังจากนั้นกลายเป็นประเด็นโด่งดังเลยนะครับ
เพราะหลายคนสนใจอยากจะตามหาคุณลุงคนนี้อยากจะช่วยเหลือ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ไปที่ที่พักของคุณลุงโชเฟอร์แท็กซี่
คือคุณลุงสุเมษสิงพันธ์หรือว่าลุงกล้าไปที่บ้านนะคุณเนี่ย
กล่องอะไรรู้ไหมฮะพวกกล่องน้ำยาฟอกไต อุปกรณ์ในการช่วยเหลืออุปกรณ์ต่างๆ
ดูแลชีวิตดูแลสุขภาพมีมากมายเลยนะครับ
แล้วคุณลุงก็เล่าเรื่องราวชีวิตพร้อมกับเปิดเผยด้วยน้ำตานะคุณนะ
บอกว่าชีวิตเหมือนมีกรรมต้องยอมรับแล้วก็ต้องสู้ไปให้ได้นะครับ
ที่ผ่านมาเคยโพสต์ขอความช่วยเหลือก็มีคนใจบุญช่วยกันบริจาคมา
ครั้งละ สามถึงสี่พัน บาทก็ทำให้อยู่รอดไปได้
บางครั้งไม่ได้ขับรถไม่มีเงินไม่มีกินข้าวเลยนะ
เครียดจัดเคยคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
แต่เห็นว่าชีวิตมันต้องอดทนต้องสู้
จึงใช้ชีวิตแบบต่อสู้มาโดยตลอด
โดยเฉพาะต่อสู้กับร่างกายจิตใจยังพอสู้ไหวนะ
คือคุณลุงก็เปิดเผยมาบอกว่าชีวิตของลุงกล้ามาเปลี่ยนแปลงช่วงปี หกสิบ นี่เองคุณ
แต่ก่อนลุงกล้าทำงานเป็นพนักงานบริษัทส่งน้ำโอ้ยแต่ก่อนแข็งแรงดีเนี่ยดูกล้ามลุงก่อนเนี่ย
ลุงยกถังน้ำได้เป็นถังเลย แต่หลังจากนั้นด้วยอาการแรกคืออาการป่วยจากโรคไต
ต่อมาพบว่าใบหวานความดันมันตามมาพอเบาหวานมาก็ส่งผลต่อโรคอื่น
นิ้วเท้าต้องถูกตัดทิ้งเพราะว่าพอเป็นแผลจากเบาหวานมันก็ติดเชื้อใช่ไหม
ก็ไปขอยืมถังออกซิเจนจากโรงพยาบาลมาใช้ที่บ้านพัก
แล้วก็พกไปในรถด้วยคุณลุงพาไปดูที่รถ
บอกในรถต้องมีถังออกซิเจนเลยนะครับ
และทุกวันนะลุงจะต้องฟอกไตทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง
ต้องใส่ออกซิเจนช่วยเวลาหายใจเพราะมันหายใจลำบาก
แล้วก็พกติดตัวไปแบบนี้นะฮะ
ถามว่าลุงญาติพี่น้องของลุงล่ะ

คนแรกมีลูกด้วยกันเป็นลูกชายอายุสิบเก้าก็แยกทางกันไปแล้ว
คนที่สองเนี่ยก็มีลูกด้วยกันลูกเก้าขวบนะฮะ

เพราะสภาพของลุงเป็นแบบนี้
ดูทีมข่าวของเราก็เลยนั่งแท็กซี่ไปกับลุงเลย

ลุงก็เลยบอกว่าภรรยาคนปัจจุบันกับลูกสาววัยเก้าขวบตอนนี้ไปอยู่ที่พัทธลุง
ส่วนลูกชายวัยสิบเก้าก็อยู่พัทยา

เรื่องของลูกชายวัยสิบเก้าก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เป็นประเด็นดราม่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะแต่ตอนนี้พอเรื่องราวคุณลุงกล้า

วันนั้นคุณอาริยาเองก็บอกเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อลุงกล้าไปใช่ไหม
ใช่ติดต่อเจ้าของที่เขาเป็นห้องเช่าที่ให้ลุงได้เช่าอยู่

ใช่ท้ายที่สุดลุงกล้าได้รับบริจาคเท่าไหร่

ค่ะลุงกล้าเนี่ยปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่ายอดบริจาคเนี่ยคือเข้ามาเนี่ยเป็นล้านนะคะ ครับ
ยอดบริจาคทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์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
คุณลุงก็ขอบคุณรู้สึกดีใจมากที่รับความช่วยเหลือ
และได้รับกำลังใจจากคนไทยมากมายขนาดนี้
ขอบคุณผู้โดยสารใจบุญที่นำเรื่องราวของคุณลุง
แชร์ในโลกออนไลน์ทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้น
ตอนนี้อยากติดต่อไปยังผู้โดยสารคนดังกล่าว
แต่เนื่องจากวันนั้นคือมีคนโทรศัพท์มาเยอะมาก
จำเบอร์ของผู้โดยสารใจบุญไม่ได้

โทรมาเพราะว่าหลายคนก็โทรมาหาคุณลุงด้วย

ส่วนเรื่องเงินบริจาคตั้งใจว่าจะเก็บไว้รักษาตัว
และคงไม่นำไปซื้อแท็กซี่ตามความตั้งใจเดิมแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนนี้อาการสุขภาพไม่ค่อยดีพระ
พระท่านก็เตือนว่าถ้ามีแท็กซี่ขับอาจจะอันตรายค่ะ
ก็ต้องดูเรื่องของการส่งเสริมอาชีพต่อไปด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่เหมือนมีการโพสต์และแชร์กันไปว่า
ทำไมลูกหลานลุงไม่ดูแล
โดยเฉพาะลูกชายลูกชายวัยสิบแปดปีย่างสิบเก้านะฮะ
คุณลุงบอกว่าจริงแล้วลูกชายให้ความช่วยเหลือลุง
ตามกำลังความสามารถที่ลูกชายมีมาโดยตลอด

แต่เนื่องจากลูกชายทำงานอยู่เมืองพัทยาชนบุรี

ขอให้สังคมอย่าต่อว่าลูกชายของผมเลย
ที่ผ่านมาได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าของบ้านเช่าเจ้าของอู่แท็กซี่

โดยเฉพาะเจ้าของอู่รถที่ยอมให้ผมเช่ารถแท็กซี่

ส่วนตัวลูกชายของคุณลุงวัยสิบแปดย่างสิบเก้าเขาก็บอกเหมือนกัน
บอกว่าตอนนี้มาอยู่ที่พัทยา
แล้ว สาเหตุที่ออกมาเพราะว่าจริงๆลูกชายก็จะมาหางานทำ ก็ ผมไม่ได้ผมมาจากที่ครั
กลัวไงว่าจะเป็นภาระของพ่อ
ซึ่งลูกชายเขาก็มีรายได้ค่าจ้างวันละสี่ร้อยบาท
ส่วนภรรยาคนแรกก็คือแม่ของเขาเนี่ยนะคะ
ก็มีอาชีพขายผักอยู่ที่พัทยา
ส่งเงินให้พ่อนะเดือนหนึ่งก็หกร้อยบ้างแปดร้อยบ้าง
พ่อเข้าใจลูกยังบอกเลยพ่อเป็นคนสู้ชีวิต
หลายคนอาจจะดูข่าวนี้แล้วก็มองว่าผมทิ้งพ่อเนี่ยไม่จริงเลย
อยากให้เข้าใจคือผมมันไม่ได้มีงานทำแบบจริงจัง
แล้วผมก็เสียใจที่มีคนมาว่าพ่อแบบนี้
ตอนนี้เห็นรอยยิ้มคุณลุงได้แต่ว่าเมื่อสองวันก่อน
ช่วงกลางคืนนะคุณลุงบอกผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าคุณลุงเหมือนหายใจไม่ออก
ไตผ่านช่องท้องฟอกเลือดด้วยเครื่องแล้วก็ปลูกถ่ายไตฟรีแล้ว
ค่ะ ก็เดี๋ยวก็ ต้องมาพูด คุยกัน ใช่นะคะก็เดี๋ยวปรึกษากันว่าจะรักษาแนวทางไหน นะครับก็ อยู่ที่ กรณี และเงื่อนไขต่อ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มีเงินแล้วเดี๋ยวพาภรรยากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน
ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ